ดูคลิปนี้กันดีกว่าค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็น่าจะเห็นแล้ว
แชร์กันอยู่ในโลกออนไลน์ในเพจเจ๊ม้อยเอามาแชร์ไว้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบมามันเป็นภาพที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ที่เขาเปิดให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
แต่สิ่งที่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนเยอะมาก

คือพยายามจะไปรอรับบัตรคิวเพื่อที่จะฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า

คุณผู้ชมคะหลายคนเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกอดเป็นห่วงไม่ได้จริง
เบียดเสียดกันขนาดนี้นะคะเป็นห่วงทุกท่านมาก
แล้วก็ในคลิปจะได้ยินเสียงตะโกนออกมาว่ามีเด็กอยู่
คือเหมือนกับตรงกลางวงมีเด็กตัวเล็กอยู่ด้วย

เพื่อที่จะรับบัตรคิวในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
นี่คือโรงพยาบาลปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชรตามลูกศรสีแดงเนี่ยค่ะ
มองไม่เห็นเพราะว่าเด็กอะค่ะเด็กตัวเล็กมากอยู่กลางวงเลย

อันนี้คือเหตุการณ์ตอนเช้าวันนี้นะคะ

พอเห็นคลิปนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่เลยนะคะ
ตามไปดูเลยนะคะช่วงสาย
ช่วงสายไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้ว
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับนางสาววิพาดาอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นชาวอำเภอปางศิลาทองจังหวัดกำแพงเพชร
ก็คือคนที่อยู่ในคลิปแล้วโดนเบียดจนต้องตะโกนออกมาว่ามีเด็กอยู่อะค่ะ

เธอบอกว่าเธอก็โดนเบียดเด็กก็โดนเบียด
พยายามจะตะโกนออกไปว่ามีเด็กอยู่ตรงนี้มีเด็กอยู่ตรงนี้
แต่ก็ยังถูกเบียดถูกดันเข้าไป
และถ้าถามว่าแล้วสุดท้ายเนี่ยที่เบียดกันแบบนี้ค่ะ

เธอได้บัตรคิวไหมได้ฉีดวัคซีนไหม

ตอนนั้นคือก็โมโหด้วยร้อนด้วยออกก็ออกไม่ได้เข้า
จะไปทางไหนก็ไปไม่ได้ก็เลยบอกเขา

คือแบบว่าเขาไปกับพ่อเขาสองคน

อยากฝากให้จัดการบริหารให้ดีกว่านี้ค่ะ
คืออันนี้ไม่มี ไม่มีการจัดการอะไรเลย
นี่ค่ะเกิดคำถามเรื่องของการบริหารจัดการที่โรงพยาบาลแห่งนี้
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามเยอะมากเลยนะคะ

ชาวบ้านที่ไปรอคิวส่วนใหญ่ไม่ได้คิวด้วยซ้ำนะคะที่ทีมข่าวของเราไปคุยมา
ชาวบ้านเขาบอกว่ามันวุ่นวายจริงคนเป็นพัน
เขาใช้คำว่ามืดฟ้ามัวดินนะคะจนทะเลาะกันด้วยนะ
สาเหตุก็เพราะว่าได้รับข้อมูลจากผู้นำชุมชน
เห็นข่าวจากเฟซบุ๊คบ้างอะไรบ้าง

เหนือจากคลิปแรกที่มีการเบียดเสียดกันแล้ว
นี่คือบรรยากาศการไปรอคิว
อย่างที่บอกว่าคนมามืดฟ้ามัวดินมากันตั้งแต่เช้ามืด

บางคนไปแต่เช้ามืดไปถึงก็คนเยอะแล้วอะ
ไปถึงก็แบบโอ้โหรถติดยาวคนเต็มพื้นที่แล้วอะค่ะ
แล้วพอเขาเริ่มแจกบัตรคิวก็เป็นภาพเมื่อสักครู่นี้
ก็ชุนละมุนนะคะพี่
เพราะว่าคนไม่รู้มาจากไหนนักหนา
มาเยอะมากมาจากหลายที่แล้วก็หลายเขตมาก

ที่ถือบัตรในเขตอำเภอบางศิลาทองค่ะ
มาฉีดก็ก็คิดว่ามันไม่น่าเยอะเพราะว่าทุกวันนะที่โรงพยาบาลเขามีฉีดวัคซีนอยู่แล้วแล้วคนมันก็เต็มแบบนี้ทุกวันแต่หนูเอาไป
ตีสี่อะคนคือเต็มโรงพยาบาลแล้วแล้วมีทั้งคลองลานค่ะนุคลองขุงคือหลายที่มากอะพอมองมองไปพอ
ประมาณเจ็ดโมงอะที่เขามาแจกบัตรน่าจะพันกว่าแล้วเกือบสองพันได้มันเยอะจริงๆแบบไม่มีที่เดินเลยนะไม่ได้เลยค่ะขนาดหนูอยู่ข้างหน้านะก็คือคนข้างหน้าที่เขา ที่เขาได้รับบัตรแล้วอะเขาไม่ยอมออกเขาก็ดึงรอดึงบัตรคิวจากจากพนักงานอะอยู่อย่างนั้นอะเขาไม่ยอมออกเลยเขาก็ดึงให้กันอยู่อย่างนั้นคน
ส่งรายชื่อมาขึ้นทะเบียนไว้เพื่อที่จะฉีดวัคซีนวันนี้ ผู้นำชุมชนส่งรายชื่อให้มารับบัตรคิวเจ็ดโมงเช้า
ซึ่งประชาชนในพื้นที่ที่รับผิดชอบก็คือเฉพาะอำเภอปางศิลาทอง
แต่ประชาชนที่ได้รู้ข่าวและได้ข้อมูลคลาดเคลื่อนค่ะ
เข้าใจว่าไปถึงไปต่อคิวแล้วจะได้ฉีดเลย
แต่ทางโรงพยาบาลปางศิลาทองบอกว่า
ต้องเป็นการส่งรายชื่อไปจากทางผู้นำชุมชน
และเฉพาะอำเภอปางศิลาทองเท่านั้น

ไปกันตั้งแต่เช้ามืดไปกันเป็นพันคน
และไม่ใช่แค่ในพื้นที่อำเภอปางศิลาทอง
หลายอำเภอค่ะอำเภอใกล้คือมากันหมดเลย

อาจจะเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนหรือเปล่า
ที่เป็นการเอาข้อมูลไปให้กับคนในพื้นที่
แต่ละพื้นที่แบบเข้าใจผิด
คิดว่ามาได้ต่างอำเภอก็มาได้
มันก็เลยเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้

ไปเฉพาะคนของกลุ่มปางศิลาทองนะคะ
และเราก็จะทำเพื่อเป็นพระราชกุศลอยู่แล้ว
แต่ปรากฏว่าตรงนี้ไม่รู้สื่อออกไปได้ยังไง

ปรากฏว่าคนมาในวันนี้
มากกว่ายอดที่เราตั้งไว้

ประตูเนี่ยเราไปจ่ายตรงนั้นแล้ว
ปรากฏว่าโดนถล่มประตูเกือบพัง
น้องเขาก็เลยกลัวน้องก็เป็นผู้หญิงเขากลัว

มันมันจ่ายได้ไม่เต็มที่ค่ะจากที่ดูรูปนะคะ
จ่ายไปมันก็โดนกระชาก
นี่นะคะทางโรงพยาบาลให้ข้อมูลแบบนี้

หลังจากนั้นก็สามารถดำเนินการตามขั้นตอนได้

ให้รอตอนบ่ายว่ามีวัคซีนเหลือเท่าไหร่

คือภาพรวมก็คือที่นี่เขาจะฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม
ตามหลักตามเกณฑ์ที่เขาจะฉีดให้ในวันนี้

แต่อย่างที่บอกว่าเขาจะฉีดให้แค่อำเภอนี้

เขาก็เลยบริหารจัดการในลักษณะที่ว่า
ขอเป็นไปตามคิวเดิมตามรายชื่อที่ผู้นำชุมชนส่งมาก่อน
แล้วถ้าหลังบ่ายสองมีวัคซีนเหลือ

ถึงจะได้ฉีดหลังจากนั้นหลังบ่ายสอง
ครับลักษณะแบบนี้นะคะ